ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
นะครับผม ก็ก่อนอื่นแน่นอนครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะทราบนะฮะ มา
ถึงกรณีของนครที่จากไปด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนตั้งแต่เช้ามานะฮะทุกคนก็ให้กำลังใจ
แล้วก็ ไว้อะไรให้กับทางนครแล้วก็ครอบครัวนครนะครับ
นครเนี่ยจากไปตอนหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะฮะ อ๋อเมื่อเช้าเลย
เมื่อเช้านี้เกือบเจ็ดโมงเช้านะหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ก็หลังจากนั้นก็แน่นอนครับว่า ทาง ทาง ทุกคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเองก็ไว้อะไรให้กับนคร
รวมถึงประชาชนคนไทยที่เป็นแฟนนครด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็เรามีการประมวลภาพนะคะพิธีชาปนกิจของนครชวนชื่น
ซึ่งคนบันเทิงก็ร่วมอะไรกันมากมายทีเดียว
จากกรณีการเสียชีวิตของนครชวนชื่นหลังจากติดเชื้อโควิดสิบเก้าล่าสุดค่ะ
ทางครอบครัวก็มีการทำพิธีชาปนกิจที่วัดศรีมหาธาตุวรมหาวิหารที่บางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยมีคนในวงการบันเทิงที่สนิทกับนครอย่างเช่นพี่หนุ่ม
ตัวคุณตั๊กบริบูรณ์คุณเจี๊ยบเชิญยิ้มนะคะคุณโกติคุณป๋องกระพลก็มาร่วมไว้อาลัยแล้วก็วางดอกไม้จันทร์
ซึ่งทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดแล้วก็มีการเว้นระยะนะคะ
ในขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ผลงานของนครชวนชื่นค่ะ
ทั้งงานละครแล้วก็ภาพยนตร์ที่แสดงไม่ต่ำกว่าหกสิบเรื่อง
โดยผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวเลยก็คือเจ็ดประจันบาล
จากนั้นก็จะเห็นนครอยู่ทั้งในภาพยนตร์ซีรีส์ซิตคอมรายการตลก

ทั้งนี้ก็ทั้งดารานักแสดงที่ได้ทราบข่าวต่างร่วมกันไว้อะไรตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เนื่องจากว่านักคอมเองก็เป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงมากมาย
จริงจะบอกว่ากว่ายี่สิบเรื่องเลยนะคะ
เล่นละครเอยซิตคอมเอยอย่างคู่กิ๊กพี่กับเกลืออัน

เล่นเรื่องนี้อยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดถึงแปดปีค่ะ

เราจะมีการถ่ายซิตคอมที่บริษัทโพลิพลัส
ก็มากันอย่างนี้เจอกันทุกวันอาทิตย์

ก็ถ่ายด้วยกันแกก็เป็นคนน่ารัก

มีหลายต่อหลายเรื่องที่แกฝากผลงานเอาไว้
สำหรับนครชวนชื่นเองก็
วัยปีนี้ก็คือหกสิบสองหกสิบสามนะคะ
เป็นคนพระนครศรีอยุธยา
เพื่อนก็จะเรียกติดปากกันว่าน้าเหยิน
เรื่องราวชีวิตของนครเนี่ยมีหลายอย่างที่น่าสนใจคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะการแสดงตลกที่ไม่เหมือนใคร
ลิเกสู่ตลกคาเฟ่
แล้วก็ผันตัวเข้ามาสู่วงการบันเทิง
ทางรายการโทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์

นครเป็นสมาชิกคนหนึ่งในคณะชวนชื่นของพ่ออุดมชวนชื่น
กับบทบาทตลกตัวเสริม
คาแรคเตอร์มึงมาพาโวยแล้วก็มุกตลกหน้าตายของแก
การแสดงของนครเป็นทักษะส่วนตัวที่ไม่เหมือนใครนะคะ
ทั้งที่นครอ่านหนังสือไม่ได้
แต่ก็ใช้วิธีจำบทจากคำบอกเล่าทั้งหมดครับ

แล้วก็จำบททั้งหมดที่ควรจะพูดได้ด้วย
จากนี้นี่ก็ยังมีพรสวรรค์ในการปล่อยมุก

อีกทั้งยังเป็นคนที่มีวินัยในการทำงานจริงคนนี้นะคะ

ไม่เคยมีเรื่องเยอะอยู่ง่ายกินง่าย
จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้นครเป็นที่รักของทุกคน
ทางด้านป่าโน้ตเชิญยิ้มค่ะ
ก็มีการเผยความในใจถึงเพื่อนรัก
ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันชั่วชีวิตมาในห้าสิบกว่าปีแล้ว
ระบุว่าหลับและพักผ่อนนะเพื่อน
มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมาห้าสิบกว่าปี

เช่าห้องอยู่ด้วยกันนอนตัวเบียดกัน

เช้ามึงนุ่งกูอยู่ห้องใส่ผ้าขาวม้ารอ

เอาข้าวก้นหม้อในโรงลิเกผสม คลุก กับก๋วยเตี๋ยวสายนักเลงนะ

มีเงินยี่สิบบาทยังแบ่งคนละสิบบาท

นอนตามรถบัสลิเกบรรหารเพราะว่าไม่
ไป เราเคยคุยกันว่าสักวันเราจะมีเมียเรา
อนเราและเราก็ทำได้

วงเล็บว่าหลายสิบปีนะคะยังมี
มากมายคงจะบรรยายได้ไม่หมด เพราะตอนนี้พิมพ์ไปร้องไห้ไปคบกันตั้งแต่
ลำบากพอสบายก็มันตายจากจะคิดถึงแล้วก็นึกถึงมึงตลอดไปพักผ่อน
เพื่อนรัก ซึ่ง วันนี้เรามีการโฟนอินไปหาป่าโน้ตนะคะ
ป้าโน๊ตอยู่ในสายกับเราแล้วตอนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับป้าโน๊ต
ครับ สวัสดีครับ ปาโนจ๋า สวัสดีครับ คุณหนุ่มคุณเชาเชาคุณรถเมย์ครับ สวัสดีครับป้าโนต

ครับ อ่าก็ คุยกันทุกวันวิดีโอคอลคุยกันทุกวัน ยุให้มันยิ้มยุให้มันหัวเราะทุกวันเลยครับ ครับ
ผมไม่ได้ไปโทรหาใครทั้งนั้น โทรหาบอลบ้าง
โทรหาเจ้านายที่มันออกจากโรงพยาบาลบ้าง
หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ได้โทร ครับ
ได้คุยกับทางครอบครัวของนครหรือยังครับ
เป็นคนคุยเพราะว่าผมคุยแล้วผมจะทำใจไม่ค่อยได้
คุยทีไรแล้วผมมันดูอ่อนแอ เชื่อไหมฮะ ผม ครับ
ผมมีเพื่อนที่ที่รักมาก
มันนี่แหละครับ ไอ้คอมเนี่ยหลักมากเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่
ผมอายุสิบห้าสิบหกมันก็ประมาณสิบสองสิบสามเนี่ย ฮะ
กินนอนด้วยกันลำบากลำบนมาด้วยกันนะซึ่งมัน มันมันเป็นอะไรที่
มันไวเกินไป มันไม่น่าเชื่อนะว่าคนอย่างมันในในวันที่มันตายเนี่ย
ลูกเมีย ไม่ได้ไปเผามันเลยแม้แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้ไปส่ง
เมื่อเช้าลูกชายไม่ให้ไปแต่ลูกชายกับภรรยาไปแต่ภรรยากับลูกชาย
ห้ามไม่ให้ไปแต่เขาก็อยู่ในรถ ขอบคุณคุณหนุ่มกรรชัย ครับ
ขอบคุณมากเลย คุณเป็นคนดีจริงนะ คุณ ไม่เป็นไรครับ คุณคุณเป็นคนดี
ผมผมขอบคุณแทนครอบครัวแล้วกัน คุณคิดดูดิพ่อมันตายอะ
เมียก็อยู่โรงพยาบาลไม่มีใครได้ไปด้วยทุกคน
ลูกชายมันสองคนหลานเหลินไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปส่งมันเลยแล้ว
ตัวผมเองอะผมเหมือนคนใจดำผมผมไม่ได้ไป
เมียไม่ให้ไปลูกไม่ให้ไปครับ เมียไปลูกไปก็อยู่ในรถ ครับ ครับ
มันมันเป็นอะไรที่บีบหัวใจและทรมาน ผมลำบากในการ
ผมเคย สัญญากันไว้นะ ว่า เราลำบากกันมาก
ถ้าเรามีลูกมีเมีย ลูกเมียต้องไม่ลำบากเหมือนเรา
เราอดได้ลูกเมียต้องไม่อด ลูกเมียจะต้องอิ่ม ครับ
เราคุยกันแล้วแล้วก็ล่าล่าสุดในวันที่ อ่า
ก่อนมันจะไปโรงพยาบาลยังโทรคุยกันแล้วมันบอก
โอ๊ย ผมสบายมาก เมื่อกี้ผมขอโทษนะ
เมื่อกี้ผมยังด่าไอ้หนุ่มออกอากาศไปแล้วเลย ครับ
มันยังพูดอย่างนี้เลยฮะ ครับ มันแล้วแล้วแต่ขอโทษนะ
เขาเขาเขาเขาไม่เรียกว่าหนุ่มนะเขาเรียกไอ้เหี่ยวหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ครับเรียกไอ้เหี่ยว ครับอ่าฮะ ครับผม ผมก็เลยมีมี มีมีความรู้สึกว่า
มันไวจังเลย โลกนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้นะ
มันมันมันทำไมถึงเป็นขนาดนี้ คุณหนุ่มคุณเชาเชาและคุณรถเมย์
คุณเชื่อไหมครับ ผมเนี่ยนะ กับมันนี่นะ
ผมเขียนจดหมายไปจีบแฟนผมคนปัจจุบันเนี่ย ครับ
ไอ้ค่อมเนี่ยเป็นคนถือจดหมาย นอนกินกันอยู่โรงลิเก
หน้าโรงพักเตาปูนไอ้ค่อมเนี่ยถือจดหมาย
ไปส่งให้เมียผมที่ ซอยประชานรมิตรครับ
ฮะ และไอ้ค่อมเนี่ยดันไปส่งให้พ่อตา อุ้ย อืม
แล้วพ่อตาอ่านพ่อตาก็ต่อยไอ้ค่อมหงายท้อง
ค่อมก็วิ่งมาหาผมบอกวันนี้ส่งจดหมายรักไม่สำเร็จ
โดนพ่อต่อยบอกแล้วมึงโดนพ่อต่อยได้ไงไอ้ค่อม
ผมผมฝากจดหมายไว้กับพี่ต้อยเอ้า
มึงทำไมไม่ดูแล้วว่าจดหมายกูเขียนว่าอะไร
ในคอมมันบอกพี่จะบ้าเหรอก็กูอ่านหนังสือไม่ออก
กูจะรู้ล่ะมึงเขียนว่าอะไรครับมันนึกว่าผมเขียนไปสั่งให้เขียนฉาก
เพราะพ่อตาผมเป็นคนเขียนฉากลิเกไงฮะ อ๋ อ อือฮึ อาโนตเคยเล่าให้ชาวฟังว่า
ตอนสมัยเล่นลิเกกับพ่อค่อมอโน๊ตเคย ทานลาดหน้า
แล้วก็ซื้อข้าวเปล่ามากินด้วยกันยังจำได้ไหมครับอโน๊ตฮะ คือ
คือเวลาเรามีตังค์เนี่ยสมมติว่าให้ค่อมมีตังค์
ถ้าเป็นตังไอ้ค่อมเนี่ยเขาจะไปซื้อราดหน้าเขาเรียก ราดหน้าตรงซอยสุขสวัสดิ์บางลำพูอะ ครับ
ซึ่งเป็นรัดหน้าเขาเรียกรัดหน้าเมียจ่าเมซื้อมาหนึ่งห่อ
แล้วก็จะมาเอาคดข้าวในในหม้อของโรงลิเกบรรหารเนี่ยเอามาใส่
แต่ถ้าเกิดเป็นตังของใครเนี่ย คนนั้นจะเป็นคนปรุง เพราะเรากินราดหน้ากันคนละรส ครับ
ถ้าวันไหนถ้าเป็นตังค์ผมเนี่ย ผมจะปรุง

แล้วก็กางเกงตัวหนึ่งก็มันมีตัวเก่งอยู่ตัวเดียว
ถ้าเกิดใครนุ่งก่อนเนี่ย อีกคนก็ต้องนุ่งผ้าขาวม้าอยู่ห้องเช่า
มันก็ไม่เชิงเป็นห้องเช่าหรอกครับมันจะเป็น มันจะเป็นห้องที่เรา
อาศัยนอนเขาข้างบ้านนะครับ แล้วก็เอาเอาไม้แบบไม้อัด ครับอ่า
เก่าๆไม้พวก ที่ป้ายเขาเลือกตั้งอะไรเงี้ย
แล้วแล้วก็มาบังบังแดดบังฝนแล้วก็นอน ถ้านอนสองคนเนี่ยนะ
ถ้านอนพร้อมกันเนี่ย อีกคนนอนตะแคงอีกคนนอนหงาย
พอนอนหงายสองคนมันแคบตัวมันเบียดแล้วเหงื่อมันออก
มันจะเหนียวตัว ครับผมมันซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ ครับ
ทรมานมาก ผมฝืนนะเนี่ย ผมฝืนที่จะพูดอะไรเหลือเกิน
ครับ อาครับครับนะครับไม่ไม่ ไม่เป็นไรครับนดครับผม ครับอืม
ครับ ครับผมเอ่อถ้างั้นเดี๋ยวเรารบกวน อนดเท่านี้ อืม
นะครับ ครับแล้วผมผมผมฝากคนไทยทั้งประเทศ
ให้กำลังใจกับครอบครัวเขาหน่อยครับเมียเขาก็ยังป่วยอยู่
ให้กำลังใจเถอะครับ ผมขอแค่นี้ขอขอให้ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยครับ ครับผม ครับ
ครับอาโน๊ตครับ เราเป็นกำลังใจให้อาโน๊ตด้วยนะคะรวมไปถึงครอบครัวของ นะฮะ
คอมด้วยทุกคนเลย ค่ะ นะครับ อนุชก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ผมต้องขอโทษคุณคุณผู้ชมด้วยถ้าผมพูดอะไรผมดูอ่อนแอนะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเราเข้าใจความรู้สึกฮะตอนนี้ครับอาครับ
ขอบคุณ ขอบคุณนะโน๊ตครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ก็

ตอนเช้าคนนี้ใส่เย็นคนนี้ใส่
นะฮะก็คืออยู่ด้วยกันมาแล้วมีการสัญญาว่าวันหนึ่งถ้าเกิดมีลูกมีเมีย

ครับ ก็ นะฮะเป็นเรื่องราวที่ ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ
คือตัว นครนะฮะก็ แน่นอนครับว่าวันที่สิบนะครับไวมาก
พอไปตรวจมาวันที่เก้า วันที่สิบทราบเรื่องนะฮะ ครับ
ค่อมเองเนี่ยก็ไปตรวจเหมือนกันในวันที่สิบเอ็ดนะครับ
วันที่สิบสองทราบผลว่าติดเชื้อนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับเวลาผัดมาก็แน่นอนครับ
ไปพบว่าตัวเองนั้นมีจุดอยู่ที่ปอดนะ
สองนั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับไปอยู่ที่สินแพทย์ นะ อือฮึ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ประเมินอาการในครั้งแรกไม่เป็นอะไร
ยังพูดคุยยังสนุกสนานเฮฮายังปล่อยวลีเด็ดออกมานะครับ

หลังจากนั้นวันที่สิบสี่เนี่ยนะฮะก็ไปพบจุดที่ปอดหนึ่งจุดนะครับ
ซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ย ทางคุณหมอก็ยัง ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าปอดตรงนั้น
สุดท้ายแล้วนะฮะก็มีการยืนยันว่าจุดนี้แหละนะฮะ

หลังจากนั้นนะฮะนครเองก็เริ่มหายใจลำบากนะครับ
ก็มีการส่งไปที่โรงพยาบาลวิพาราม
หลังจากนั้นนะครับก็พบว่านครนั้น มี ฝ้านะฮะ
ที่ปอดเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะแบบชัดเจนนะครับ
แล้วปอดก็เริ่มอักเสบมากขึ้นหายใจลำบากนะฮะ

หลังจากนั้นครับวันเดียวเองนครเริ่มไม่ไหวนะฮะ
ก็เลยต้องคุณหมอเนี่ยก็มาคุย
กับทางญาติอืมบอกขอเปลี่ยนนะฮะเป็นอ่าใส่ทิ้วก็คือใส่อ่า
ท่อลงไปในปากไปถึงปอดนะฮะ จากปากได้ลงไปถึงที่ปอดเลยนะครับ
เพื่อที่จะพยุงปอดเพราะว่าตอนนั้นปอดของนครเนี่ยคือแฟบครับ
นะฮะคือปอดแฟบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นะฮะ นครเองเนี่ย
ก็พยายามที่ต่อสู้กับมันนะครับข้ามไปอีกแค่วันเดียวเท่านั้นเองฮะ
นครก็มีประเด็นเรื่องของไตวาย นะฮะไตวายก็คือ อืม
หลังจากนั้นคุณหมอก็บอกว่าขอ ฟอกเลือด โทษนะ
ฟอกไต นะฮะฟอกไตนะครับพอฟอกไตเสร็จปุ๊บเนี่ย ฟอกไต
ก็ปรากฏว่าทางครอบครัวก็เริ่มไม่สบายใจแล้ววันนั้นนะฮะเพราะว่า
คุณหมอเองก็บอกว่าไตวาย ฉับพลันเฉียบพลันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ค่าไตมัน มันไม่ดีเลย นะไม่ดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ค่อยดี ฮะ
แน่นอนนะครับว่าในครั้งแรกที่มีการใส่ทิพย์ลงไปที่ที่ปอดเนี่ย
คุณผู้ชมครับคือมันเป็นเรื่องของภาวะทางเดินหายใจลมทางเดินหายใจเนี่ย
ล้มเหลว นะฮะปอดแฟบมาไตวายหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการนำตัว
นครเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลรามาจากกรีนรบดินนะครับ
เพื่อที่จะไปรอใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะฮะอืมชื่อว่าเอ่อ
เครื่องมืออะไรอะเอ็กโมเอ็กโมเอ็กโม เกี่ยวกับเรื่องของระบบหายใจเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นเครื่องเอ็กโม่นะฮะปรากฏว่าอ่าในระหว่างนั้นเองเนี่ย
นครก็เริ่มเริ่มซุดนะครับคุณหมอก็เริ่มที่จะมีการเอ่อ
ฟอกไตแบบต่อเนื่องคือธรรมดาต้องฟ้องต้องต้องฟอกเนี่ย
รอบละวันหนึ่งเนี่ย สามครั้ง วันหนึ่งสามครั้ง วันหนึ่งสามรอบ
ปรากฏว่าพอไปที่นี่เนี่ยก็คือฟอกยาวเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่า
ฟอกยาวฟอกตลอดนะครับ จนกระทั่งเหมือนกับรู้สึกว่าพวกเกี่ยวกับ
ทางออกซิเจนเนี่ยดีขึ้น แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะฮะ ครับ
เพราะว่าไปเจอเชื้อตัวหนึ่งก็คือเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ปอดด้วย
อืมนะครับคือผมก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอบางท่านท่านก็บอกบอกว่า
จริงแล้วเชื้อตัวนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน นะครับ
เนื่องจากที่เราเหมือนแบบบางทีมันมีเชื้อที่มันซ่อนอยู่ในร่างกาย
หรืออะไรต่างนานาหรือว่าอาจจะแบบมีการอักเสบต่างนานาเนี่ย
มันก็จะปรากฏขึ้นแล้วเชื้อบางตัวเนี่ยมันมันดื้อต่อยาด้วย
นะครับรวมถึงนครเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเอ่อ
รวมไปถึงค่าเหลืองของตับเนี่ยมันสูงมาก ก็คือ ครับ
อยู่ในภาวะตับวายด้วย ทุกอย่างมันเป็นเหมือนการชัดดาวน์ในระบบ
ของมนุษย์ ในร่างกายมนุษย์ค่อยๆ หยุดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ในร่างกาย
จนสุดท้ายก็เหลือเมื่อคืนนี้เหลือแค่ หัวใจ เหลือแค่หัวใจนะครับว่าหัวใจจะหยุดเมื่อไหร่ หัวใจ
แต่คุณหมอก็ น่าจะแจ้งกับทางญาตินะฮะว่า เต็มที่แล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามจะยื้อชีวิตนครหรือช่วยเนี่ยเต็มที่
ทั้งยาทั้งเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคุณหมอนะฮะ
สุดท้ายก็เกินที่จะยื้อนะครับไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะฮะ อือฮึ
วันนี้ก็แน่นอนครับตัวนครเองก็ หลังจากเสียชีวิตนะฮะ
คุณหมอเองก็ได้มีการบรรจุนะฮะใส่เป็นถุง นะฮะสามชั้นเป็นถุงซิปนะฮะ
แล้วก็ทุกชั้นเนี่ยก็จะคลีนนะฮะด้วย น้ำยาฆ่าเชื้อทุกชั้นทุกชั้นทุกชั้น
หลังจากนั้นก็คือจะใส่ในโลงนะฮะแล้วก็นำร่างของนครเนี่ยไปที่วัดพระศรีมหาธาตุ เนี่ยนะครับ
แล้วก็ฌาปนกิจตอนบ่ายสามโมงนะครับ ตอนที่ไปเนี่ยก็ผมเองได้มีโอกาสไปไป ร่วมงานด้วย นะครับ ไปร่วมด้วย อ่าฮะ
ต้องบอกว่า ในชีวิตผมเนี่ย ไป งานศพ ของคนที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง พ่อแม่ หรือแม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงเนี่ยฮะ อืม
ผมก็ไปมาหลายคน ทั้งงานสวดงานเผานะฮะ

ผมไม่เคยไปงาน เผาใคร ที่มีชื่อเสียงแล้วไม่มีคนแบบนี้ฮะ
มีแค่เก้าอี้ที่ตั้งอยู่อย่างเงี้ยและ ตั้งกันห่างๆ แล้วแทบ ไม่มีคนอ๋อ นี่ภาพที่พี่หนุ่ม

คือ ที่ผมเขียนว่าผมส่งน้าได้เท่านี้เนี่ยคือ ผมธรรมดาคนเราไปงานเผาศพคือต้องเดินขึ้นไปเคาะ โลงเอา ดอกไม้จันทร์ไปวาง ข้าง บน
แต่ในวันนี้ที่ผมไปเนี่ย
หนึ่งคือไม่มีคนเลย คือมีแค่ญาติไม่กี่คน มีคนที่รัก หรือคนที่เคยร่วมงานกันแล้วเขาไม่กี่คน

คือจริงผมว่าไม่ได้จำกัดแต่ว่าด้วยความที่เขารู้กันอยู่แล้วว่าอันไหนที่ที่ควรหรือไม่ควร
ซึ่งสื่อมวลชนที่ไปในครั้งนี้เนี่ยก็จะอยู่ด้านนอกนะฮะ ไม่ได้เข้าไปในบริเวณงานก็คือจะจะต้องซูมเข้าไปอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาจะมีการขอความร่วมมือ นะฮะ ต้องซูม
สื่อนี่ก็จะอยู่ด้านนอกกันทั้งหมดนะครับแล้วก็แยกกระจายตัวกันแล้วก็ถ่ายเข้าไปส่วนคนที่อยู่ในงานเนี่ยก็คือจะมีญาติพี่น้องเนี่ยไม่กี่คนนะฮะแล้วก็จะกระจายกัน นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับจากมูลนิธิก็ได้มีการนำศพ ของอืม นครเนี่ยขึ้นไปสู่เมรุ แล้วก็เอารูปนครเนี่ยมาตั้งไว้ล่างเมรุ นะครับแล้วก็ให้คน ฮะ
ไปร่วมงานเนี่ยนะฮะเอาดอกไม้จันทร์เนี่ยไปวาง พิธีก็แน่นอนครับว่าแตกต่างจากพิธีทาง ที่เรา เคยเจอกัน มานะฮะ ก็คือครั้งนี้เนี่ยก็จะมีธรรมดาแล้วคนเราเนี่ยพอเสียชีวิตนะฮะตามตาม งานต่างๆที่ไปกันก็จะมีการสวดกันก่อนสามวันเจ็ดวันอะไรก็ว่ากันไปบางคนอาจจะเก็บศพไว้ร้อยวันหรือสามวันหรืออืม สวดศพปกติเลยถูกไหมคะ ครับ เผาเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของนครไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ ของนครเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไปถึงพอศพเข้าสู่เมน ฮะ

อย่างหนึ่งเลยว่า ในวันหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองถ้าแบบปล่อยวางนะ มามาคนเดียวไปคนเดียวจริง ๆเราต้องคิดแบบนี้เลยนะ เพราะโรค อืม ครับ
โรคนี้มันทำให้วงจรชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไปแม้กระทั่งตายแล้ว
ยังเปลี่ยน สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแล้วมันเป็นไปตาม ถูกต้องพี่หนุ่ม
พุทธศาสนาที่เคยสอนเราไว้ก็คือ มนุษย์เราเนี่ยมาคนเดียวและไปคนเดียวแบบนี้
คือภรรยาไม่ได้มาอยู่โควิดลูกไม่ได้มาบางคน คือมีแค่น้องไอซ์กับสามี แล้วก็เพื่อนไม่กี่คน อืมอย่างที่อาโน้ตบอกเลย ฮะ อืม ค่ะ
เนี่ยฮะคือ คือคือผมไปพอดีผมได้มีโอกาสไปนะฮะในร่วมร่วมในงานนี้แล้วก็ เลยนำมาถ่ายทอดให้ฟัง
วันเดียวจริงไวมากพี่หนุ่ม รู้ตอนเช้าเผาตอนบ่าย เพราะว่า
คนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วเสียชีวิตจากการป่วยเป็นโควิดทุกคนก็คือก็จะทำแบบนี้กันหมดแล้วทุกคนก็จะไม่มีโอกาสได้แบบว่า พูดอะไร
หรือมีโอกาสได้เจอคนในครอบครัวสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปวันนี้จากไปเหมือนจากไปคนเดียว คือมันมันก็เป็นกฎของทางวัดด้วยนะฮะ ใช่
เพราะว่าคนที่ติดเชื้อโควิดมาเนี่ยกฎของเขาก็คือว่าพอไปถึงที่วัดเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเขาต้องเผาก่อนเลย แล้วค่อยออกมาสวดพระอภิธรรม ในครั้งในวันต่อไป อืม อืม
คือจะไม่มีการเอาศพมาตั้งแล้วสวดก่อนแล้วเผานะฮะคือวันเดียวปุ๊บมาก็ต้องต้องเผาเลย คือคือคือตอนนี้กฎเป็นแบบนั้นเลย นะครับ
แต่ในมุมของทางการแพทย์เองผมได้มีโอกาสคุยกับทางอาจารย์หมอหลายท่านท่านก็บอกว่า ในมุมของของศพแล้วเนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ย
พอเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาจะซีนซีนอยู่ในถุงอย่างที่บอกไปสาม สามชั้น
แล้วก็เข้าที่โรงนะฮะเข้าโรงเสร็จปุ๊บปิดเนี่ย
คือเขาไม่มีโอกาสที่จะมาพูดอะไรกับเรานะฮะเรื่องสารคือขออย่างเดียวคือห้ามเปิดถุงเด็ดขาด
คือห้ามเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะไปโดนสารคัดหลังได้อันนั้นไม่ได้เลย
ส่วนหลังจากนั้นเอาเข้าเตาแล้วปุ๊บเนี่ยโดนไฟข้างในแบบแรงสูงขนาดนั้นคือเชื้อมันตายหมด นะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของศพเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร
จะมีก็แค่ว่าคนที่ไปร่วมงานนั่นแหละเวลาไปอยู่รวมกันเยอะหรือแออัดเยอะ
อันนี้เป็นประเด็นว่าอาจจะมีใครที่เป็นอยู่แล้วไปไปรับเชื้อกันแต่กับศพเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะคนมีชีวิตอยู่เราก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อไป
ครับผม นะฮะ เอาละฮะก็ไปดูเรื่องราวของอาการตะลึงงึงงัน ที่บอก นะ
ไก่ออกไข่เป็นลูกน้ำเต้าจีน เจ้าของถึงขั้นใส่พานบูชานะฮะ นี่ฮะ
เชื่อแม่ไก่นั้นให้โชคครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะ ชีวิตยังไม่สิ้นหวังครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับบอกว่าชาวบ้านเลขที่ สิบเก้าทับสอง หมู่สิบ
นี่เห็นไหมฮะนี่นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับอยู่อำเภอบางแพนะฮะ โอ้เหมือนน้ำเต้าเลย
ที่ราชบุรีเนี่ยเขามีไก่ไข่ออกมานะฮะแล้วแปลกประหลาดเหลือเกินคุณผู้ชมครับ
โดยรูปร่างลักษณะเหมือนกับน้ำเต้าจีน ขนาดความยาวเนี่ยเจ็ดเซนติเมตรนะฮะ เออจริงอะ
และความยาวรอบวงอยู่ที่สิบเซน พื้นผิวเป็นสีน้ำตาลนะครับมีน้ำหนักเบา
แต่เมื่อเขย่าแล้วมีของเหลวอยู่ข้างในไข่เหมือนไข่ทั่วไปแล้วฮะ
ทางด้านคุณกันนิกาแต๋ตวงอายุหกสิบปีเป็นแม่บ้านที่เลี้ยงไก่เอาไว้เนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าช่วงเที่ยงของทุกวันตนเองจะต้องออกไปดูไก่พันไข่
เลี้ยงไว้ในเราทั้งหมดหกสิบห้าตัวนะฮะหกสิบห้าตัวขอย้ำว่าหกสิบห้าตัว
โดยไก่คอกนี้นะฮะเลี้ยงมาได้เจ็ดเดือนนะครับ
กระทั่งช่วงเที่ยงของวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะฮะขณะที่ออกไปให้อาหารไก่
แล้วก็เก็บไข่ไก่ในร้าวตามปกติก็สังเกตเห็นไข่ไก่ฟองหนึ่ง
ลักษณะเอ๊ะเล็กแล้วมันก็แตกต่างจากไข่อื่นนะฮะ
พอเข้าไปดูใกล้นะครับก็พบว่าไก่ไอ้ไข่อันนี้
มันมีรูปร่างคล้ายกับลูกน้ำเต้าจีนก็เลยหยิบไข่ไก่ตัวเนี้ยมาให้คนดู ฮะ
ว่ามันใช่ไข่หรือเปล่าหรือมันคืออะไร
ปรากฏพอทุกคนในบ้านพิจารณาดูแล้วก็พบว่ามันเป็นไข่ไก่จริงนะครับ
เธอก็ดีใจฮะคิดว่านี่คือไข่วิเศษ อืม
และเชื่อว่าจะนำสิ่งดีมายังครอบครัวนะฮะก็เลยนำไปใส่พานไว้บนหิ้ง

ทางนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะฮะมาขอดูและขอซื้อ

หรืออยากจะเก็บไว้แบบนี้จนกว่าจะแห้งฝ่อไปเอง
ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวนะครับก็นำเลขที่บ้านรวมถึงอายุของตนเอง
แล้วก็จำนวนไก่ที่อยู่ในเล้าเนี่ยแหละฮะ ครับผม
ตัวเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่

นะครับผมนะฮะแต่เจ้าของบอกว่า
หลังจากที่ได้ไข่น้ำเต้านี้มา

มีเงินมีทองเข้ามาที่บ้านตลอดเลย

เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวปฏิหารเกิดขึ้นนะ

ตอนที่ออกมาเนี่ยตอนนั้นมันจะนิ่มป่ะ

นะฮะ คนก็อาจจะไปตามหาลอตเตอรี่นี่

เพราะว่าลอตเตอรี่แบบว่าเกลื่อนแผง

ตอนนี้ก็เหลือกันเยอะทีเดียวนะคะ

เขาบอกว่าฝันยังไงถึงจะบอกเป็นลางที่ดี
ทำนายฝันยอดฮิตกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ว่างวดนี้เนี่ยจะมีโชคหรือเปล่า

ใกล้แล้วสำหรับวันแห่งความหวังของคนไทยค่ะ

มีลางบอกเหตุอะไรก็แล้วแต่ก่อนวันนั้นของเดือน
วันนี้ก็เลยรวบรวมความฝันยอดฮิตมาฝากค่ะ

ฝันแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝันว่าเหยียบอุจจาระหรือจับอุจจาระเป็นต้น

เป็นฝันที่บอกว่าบอกลางดี
อันนี้นักเสี่ยงโชคหลายคนรอคอย

ก็เชื่อกันว่ามีสิทธิ์จะได้จับเงินก้อนโต
ฝันว่าคลอดลูกหรือว่าได้อุ้มเด็ก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่จะได้โชคลาภ

หมายถึงว่ากำลังจะมีลาบชุดใหญ่
ลาบเลือดเหรอ เออ

ไม่ใช่เจอเนื้อคู่หรือว่าจะแต่งงาน
แต่อีกมากมายมีหลายความหมาย
หนึ่งในนั้นก็คือมีเรื่องโชคดีด้วย

ฝันว่าตัวเองตายอันนี้คือกำลังจะหมดเคราะห์

ค่ะฝันว่ารถหายหรือของสำคัญหาไม่เจอ
หมายถึงว่ามีสิทธิ์เป็นเศรษฐีคนใหม่

หรือว่าถ้าเกิดคุณฝันว่ามีผู้นำแก้วแหวนเงินทองมาให้
หมายความว่าจะได้โชคลาภมีสิทธิ์ถูกรางวัล
แล้วก็อาจจะมีบุตรหรือว่ามีเนื้อคู่

อย่างที่เขาบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี

ใครที่ฝันในช่วงนี้ก็ตีเป็นเลขได้นะครับ
ผมนะฮะเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะได้ลุ้นกันอีกแล้ว
มาอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่าครับ
มีนะฮะหนุ่มพบอึงอ่างเผือกฮะ

ตั้งใจเอามาเลี้ยงเต็มที่ฮะน้องรถเมย์พี่หนุ่มครับ

นี่เหมือนอึ่งเต่านะไม่ใช่อึ่งอ่าง เต่าเออ

ชาวบ้านนะครับหมู่หกนะฮะตะบนนาป่านะครับ

ออกไปจับกบเขียดอึงอ่างหลังฝนตก

ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างกันมาดูนะครับผม
แล้วก็พร้อมทางพร้อมทั้งเนี่ยทำขันห้าให้ด้วยนะครับ
ถ้านายสมคิดนะฮะอายุห้าสิบปีเนี่ย

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยตัวเองเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ

ตนจึงออกไปหาจับกบเขียดอึ่งที่กลางทุ่งนา
เพื่อจะเอามาให้ภรรยาเนี่ยทำอาหารนะครับ
โดยใช้ไฟฉายส่องตามแอ่งน้ำ
เมื่อเดินไปถึงต้นมะขามไฟฉายก็

อยู่ในแอ่งน้ำเพียงตัวเดียวด้วย
ตนเห็นว่าแปลกใจครับก็เลยจับมาตั้งใจจะเอามาเลี้ยงฮะ

เพราะได้ยินเสียงภรรยากำลังต้มน้ำครับ

จะนำอึ่งมาทำเป็นอาหาร
ตนก็นึกได้ว่ามีอึ่งเผือกอยู่

ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แต่
เดินทางมาดูเนื่องจากเป็นสิ่งที่แปลก
บางคนก็นำแป้งมาทาที่ตัวอึ่งเพื่อหาเลขเด็ด

ขณะที่นางลำดวนนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีกล่าวว่า
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นอึ่งเผาเลยนะครับ
ตัวสีขาวเผือกอย่างนี้มาก่อนนะครับ
เชื่อว่าน่าจะนำโชคมาให้
เลยได้แต่งขันห้าเพื่อนำมาขอโชคลาภนะครับ
และได้นำแป้งมาทาที่ลำตัวอึ่ง
โดยเลขที่ได้ก็คือเจ็ดสองแอดแอดเจ็ดสองนะครับ
ไหนอะที่ตัวมันเหรอ?

อันนี้น่าจะพบตอนที่อยู่ในทุ่งนายัง

เอามาอยู่ในทรายอย่างนี้พี่หรือมันจะโดด

เจ็ดสองเนี่ยเขาบอกว่าสองแล้วได้เจ็ดสองไง
ไหนอะดูไม่เป็นเลยอะอันนี้ก็ อีกอันนึงนะก่อนจะไปเลขนั้นนะ
ผมจะบอกให้คุณจำได้ไหมตอนที่ผมสัมภาษณ์นครในรายการหนกระแสเนี่ย
วันที่สิบสามใช่ไหม จำวันที่สิบสามได้ไหม ผมสัมภาษณ์วันนั้นใช่ไหม อ่าฮะ อ่า
สงการ แล้วตอนนั้นน่ะที่ผมถามนครอะ ว่านครแข็งแรงไหม
อยากจะบอกอะไรประชาชนคนไทยก็เป็นห่วงไหม แล้วน้องเขาบอกว่าสบายดี อ่าฮะ
อ่า จำได้ กี่โมงพี่ จำได้ใช่ไหม เวลานั้นกี่โมงรู้ป่ะ
บ่ายโมงคือสิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีสิบสามวินาที
นะ สิบสามสิบสามสิบสาม มาลองมาเลย บ่ายโมงสิบสามนาทีกับสิบสามวินาทีและวันที่สิบสามเมษายน
โหขนลุกอะ นครอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองจ๋า
ตอนนี้ happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่

เอาสิเอาล่ะนะครับ มันเป็นเรื่องที่ มันก็ยากอธิบาย
มันเป็นเรื่องที่ยากอธิบายอันนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงจริงผมก็ ไม่กล้าพูดนะแต่แบบ อะก็ก็พูดได้ฟังแล้วกัน
เลยถูกต้องนะครับ ใช่พี่ แล้ววันที่สิบสาม แล้วตอนนั้น
รายการกำลังจะจบพอดีก็คือจบเวลาเนี้ย อืม ทิ้ง
ท้ายพอดีถูกไหม อืมไป ทิ้งท้ายพอดี นะครับ นะครับ
ก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะ

อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้เนอะเรื่องนครแปลกไหม เออพี่เพิ่งเห็นไหม พี่เห็นนานแล้ว อ๋อ แปลก ไม่พี่เห็นนานแล้ว ผมว่าหนึ่งสามหน้ามาแน่วันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน

ลองเล่าเลขเรื่องแปลกทั่วไทยให้ฟังด้วย ก็เลยเล่าให้ฟังเพราะวันนั้นน่ะวันที่คุยกับนครมันคือ
วันที่สิบสามเมษายนวันสงกรานใช่แล้ว
คอมก็ยังฝากเอาไว้เลยบอกว่าอย่ากลับเลยอย่ากลับบ้านเลยตอนเนี้ย
กลับไปมันอันตราย นะกลับไปมันอยากกลับไปเลยอยู่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยกลับไปเพราะมันเร็วมากแล้วช่วงนี้อย่างเงี้ยแล้วก็แกก็เตือน วันนั้นนะผมจำได้สิบสามเมษา อืม ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเดินลงไปตามแผงไม่มีแล้วอะ อืมแล้วก็เวลาที่
นครแกพูดก็เวลานี้ ไปหาหนึ่งสาม
ค่ะใช่นี่อันนี้อันต่อไปก็จะเป็นเลขหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามเหมือนกันนะ
คุณก้อยคุณตูน เลขนี้ก็มาเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะอยากรู้ว่าตอนนี้ทุกคนลุ้นกันทั้งประเทศว่าเอ๊ะมีน้องหรือเปล่า อ่าใช่ หาดทรายไว้
มาเล่าให้ฟังค่ะ ช่วงหน้าครับ เคที่ดอ สปีดไวท์ซีซีครีม อัพผิวใสพร้อมกันแดด
หลังจากที่คุณก้อยคุณตูนเขามีการโพสต์ภาพแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูภาพนะ
ว่าอันนี้เอ๊ะคนก็ไปเดาว่ามีน้องหรือเปล่า

คุณตูนบอดี้แลมและคุณก้อยรัชวินก็เข้าพิธีวิวากันไปสักพักหนึ่งนะคะ

ทั้งคู่ก็ตั้งใจจะมีทายาททันทีอย่างที่บอกไปล่าสุดค่ะ

เมื่อคุณก้อยกับคุณตูนเนี่ยพร้อมใจกันโพสต์ภาพหาดทราย

แต่นี่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามอะ
พร้อมกับแคปชั่นเป็นอีโมจิหัวใจสามดวง

งานนี้ก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

นี่ก็เป็นคำที่เขาใช้ตั้งแต่ตอนแต่งงานเนาะ

แบบโปรเจกต์แบบกิจกรรมอะไรของพี่ตูนทางสังคมอะไรอย่างนี้เปล่า?

แต่ก็เห็นเห็นวันนี้มีเขาบอกคุณจุ๋ยไปโป๊ะอยู่นะ ยังไงอะ บอกว่าให้เอาแสดงความยินดีได้ยินได้แสดงความ

คุณมิวนิถาพี่ในรายการสามแซ่บ ตกลงเฉลยเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเฮกันไปนะครับคือก่อนหน้านี้ก็คือเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ
ว่าทางคุณมิวนะครับตั้งคันนะครับแล้วก็มีการลุ้นนะฮะว่าครับ
ทายาทของคุณมิวเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ก็ทายกันเยอะแยะมาส่วนใหญ่ก็จะทายกันเป็นผู้ชาย
สุดท้ายเฉลยเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ลูกสาว
นี่เขาบอกเหมือนแม่นะลูก นะฮะ
โอ้นี่นาฬิกาสวยมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูท้องพี่
เออไปดูนาฬิกาน้องพี่หนุ่มเดา
ด้วย คุณเซน ไม่ได้อยู่แล้ว แต่คิดว่าผู้ชาย
เพราะว่าอะไรคะ
ดูจาก vibe ของพ่อกับแม่
อืม ยังไงอะ อะคุณแอฟ อืม

อ้าวอ้าวแม่เดี๋ยว คนนี้เขาชอบทายถูกเขามี ประสบการณ์

กันหมดหรอกกินรอบวง

อันนี้ก็สองจิตสองใจเพราะว่า เขาดูแบบสวยเปล่งปลั่งไงเหรอ
ก็ดู พี่หนุ่มเขาเดาว่า อาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่ม นี่ นั่นน่ะสิ

ผมเดาเอาเดาเอา พี่หนุ่มเขาเป็นวิธีการดูเขา

เดี๋ยวรอของถ้าคุณก้อยคุณตุ๋นใช่จริงเดี๋ยวให้พี่หนุ่มมาลองทายอีกสักทีหนึ่ง

ต่อไปคนเจอพี่หนุ่มเนี่ยท้องอยู่น่าจะให้เดินมาหาพี่หนุ่มแล้วล่ะ
ไม่ต้องอันตราสาว ไม่ได้เปิดให้ดูนะ คุยกันก่อน นะฮะ
มาเรื่องราวของมดดำกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะคือ
คือวันนี้เราจะไม่ได้คุยกับเขาใช่ไหม พี่อย่าคุยเวลา
หน้ากล้องหลังกล้องเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งพิธีกรฝีปากกล้า
วงการบันเทิงนะครับสำหรับมดดำกระชาพาที่ดูคิ้วดูคิ้วดู
หลายคนเขาจะเห็นเจ้าตัวอยู่หน้ากล้องนะ
ล่าสุดสาวรายหนึ่งได้แชร์เรื่องราวสุดน่ารัก

มาฝึกงานรายการแฉเสร็จเนี่ย

ไม่มีใครได้เห็นกันบ่อยนี่
อ๋อน้องคนนี้ก็ฝึกงานอยู่ที่รายการแฉ

เขากำลังจะพูดว่าอันนี้คือเหมือนหลังกล้อง
หลังกล้องก็คือเป็นแค่แบบทีมงานเบื้องหลัง
เขาก็ยังเป็นคนน่ารักถามถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ห่วงน้องทุกคนรักทีมงานทุกคน
แต่รูปสุดท้ายดูเหมือนจิกหัวไงไม่รู้
จับรูปหัวเฮ้กล้องเขาจับได้แองจี้คุณก็

อะไรนะคะ น้องฝึกงานน้องฝึกงานเขาจะจบแล้วเขาจะฝึกเสร็จแล้ว

แต่ถ้าชะนีคนไหนแบบว่ากากันเนี่ยมดดำเขาจะชอบ เออน่า

น้องคนนี้มดดำเขาชอบเวลาใช้งานเวลาอยู่ในกองเนี่ย

แล้วมดดำก็เลยบอกว่าโอ๊ยทำถ้าสมมุติว่าจบแล้วเนี่ย

เขาเตรียมรับเลย ถูกต้องนะครับแล้วมดดำเขาเป็นห่วงทีมงานทุกคนอยู่แล้ว
วันเกิดของทีมงานทุกคนมดดำจัดวันเกิดให้ทุกคน

ยังไงวันนี้อยากคุยกับนางไหมคะพี่หนุ่ม
เขาอยากคุยกับเขาอยากคุยกับเราไหมวันนี้
หลังจากเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเบรกหน้าพี่หนุ่มอยากคุยกับนางไหม
เดี๋ยวจะถามหน่อยว่าทำไมตอนที่ถ่ายรูปกับน้องเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัย
สักพักแล้วเปล่าวะ โอเค กันพัก ก่อนแป๊บ นึงค่ะ โอเค เดี๋ยว เบรกหน้าโอ้โหมีประเด็นอีกแล้ว
ยังไงฮะวันนี้ วันนี้เรากลับมาแล้วก็พี่หนุ่มเขาเดี๋ยวจะเงียบเหงา
ครับ ต้องคุยกับพี่มดดำนิดนึงพี่มดด สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณมดดำครับ
กัญชัยเธอโทรมาทำไมอีกอะ เอ้า คุณมดดำครับอาการเป็นยังไงบ้าง
ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่มีอาการอะไรวันนี้ฉันวิ่งได้สิบโลสิบกิโล
คือใน ระหว่างกักตัว อย่าเพิ่งออกกำลังกายมากนะเดี๋ยวเกิดว่าเป็นอะไรยังไงขึ้นมาวิ่งวิ่งอีกแล้ว
วันนี้เธอไปงานนครมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเธอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ผมเล่าไปหมดแล้วครับเมื่อกี้คุณไม่ได้ดูทีวีเหรอครับ
ฉันไม่ได้ดูทีวีฉันมัวแต่ทำเตรียมเตรียมสตูดิโออยู่ไง

แต่คุณไปถ่ายรูปกับน้องนักศึกษาทำไมคุณไม่ใส่หน้ากากอนามัย

รายการแฉมดวันนี้มีข่าวมดด้วยไง
ตั้งแต่เมื่อไหร่ คืออย่างนี้จะเล่า
คือจะเล่าว่าพี่เนี่ยเป็นน้องผู้หญิงใส่กางเกงยีนตัวเล็กหน่อย

แล้วพอเขาฝึกงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
ปิดตัวเสร็จแล้วขอบคุณที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ
จะติดตามผลงานบราบราอันนี้
น้องเขาบอกอะ พี่ยังจำน้องเขาไม่ ได้เลยเหรอ อ๋อแต่ชุดนี้นานนานแล้ว เนี่ย นานแล้วล่ะโอ้ยนานแล้ว

นานมาก หลายเดือนนั่นแหละนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่า
พี่เนี่ยในจอหน้าทีวีกับหลังจอเนี่ยเป็นคนดีและน่ารัก

พี่จ้างเขา ดู จริงเหรอ อุตส่าห์ทรงมาซะสวยเลยแม่ก็ นะฮะอยากตัดภาพเป็นมดดำกับไอ้ไปจังเลยอะ ฉันจ้างเขา เออไม่มดดำอาการมดดำโอเค
ตอนนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วแล้วบิ๊กเป็นไงบ้างบิ๊กบิ๊กเป็นไงบ้าง พนักงานของคุณ
เป็นอะไรแต่เขาบอกว่ายังไงรู้ป่ะ เออไม่รู้ครับไม่รู้คุณยังไม่ได้บอก
ผมก็ไม่รู้อะฮะ เออก็คุณอย่าโทรมาบ่อยไงนึกออกไหม
คืออีบิ๊กตอนนี้ไม่เป็นอะไรเลยเว้ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบว่า ดูดี
แต่มันที่จริงแล้วหมอเขาบอกว่ามันเนื่องจากเป็นคนที่อ้วนมากอะ
อันตรายเยอะถ้าสมมุติคนเป็นเบาหวานความดันหรืออะไรที่เราอ่านข่าว
กันอะ ซึ่งมันตรงหมดเลยนะ เขาบอกว่าโอกาสที่มันจะทรุดอะอืม อืม
มีเยอะถ้าเรามีไขมันเกินหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะ ฉะนั้นคนไหนก็แล้วแต่เนี่ย อ่า ฮะ
เขาถามเลยไงว่าคนไทยส่วนใหญ่อะเคยตรวจน้ำตาลกันบ้างไหมเพราะคนไทยอะ
ส่วนใหญ่เป็นเบาหวานกันนะเว้ย โดยที่เราไม่รู้ตัวอะไร
เขาบอกว่าหนึ่งนะตอนนี้คนที่น้ำหนักเกิน

นั่นแหละ เธอแล้วอย่างนาคอมเศร้ามากเลยอะ ใช่

จัดสิเดี๋ยวก็ต้องจัดสิคืนก็ต้องจัดสิ
ดูแฉได้ คุณแม่ไปเยอะไหม
เมื่อวานนี้เป็น ไงบ้าง อะพี่ เมื่อวานเป็น ไงบ้างมีเพื่อนเยอะไหมมด อะไรนะ เพื่
เยอะขึ้นไหม เมฉันปิดทัน
เธอฉันน่าจะหลอกขายของ ไลน์ที่มันพันกว่าฉันน่าจะหลอกขายของได้จริงๆนะ
ตั้งแต่เริ่มคุยอ๋อแสดงว่ามีเพื่อนไปหา
ถ้าสมมุติทำทำทำรายการขายของฉันต้องรวย
เมื่อวานไลน์เข้าพันกว่าจริง
จริง
ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์นี่ไลน์เข้าแบบนี้นี่รวยเลยนะ

แล้วไอ้ไอซ์อะไอ้ไอซ์มันมันเป็นไงบ้างอะคุณไอซ์

เขาก็เพิ่งสูญเสียนะครับแล้วก็ที่ลำบากใจที่สุดก็คือ
คุณแม่ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะเอ๋นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่ามีน้องเขยอีกคนนึงใช่ไหม มีน้องด้วยก็ไม่ได้มา
อืม หลานอีกหลานก็ติดอีกด้วยตัวเล็ก อืม อ่าใช่
แต่ไอบอลไอบอลไอบอลกักตัวอยู่ไอบอลได้มาไหม
บอลบอลเอ่อคงยังมาไม่ได้ฮะ
คุณแจ๊สก็มาไม่ได้ ใช่เขาต้องกักตัวต่อ
ต้องสิบสี่วัน ก็คือเอาง่าย
เสร็จจากโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็เอาขึ้นเมนเลยอย่างเงี้ยเหรอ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
คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครวันนี้ก็คือเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
เขาบอกว่าถ้าสมมุติไม่สบายเออป่วยเป็นโควิดคือ
พูดชัดนะโควิดนะพูดชัดหน่อยครับ เออเออ
ก็คือก็ต้องแบบว่าเป็นเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย กัญชัย ใช่ดูแลสุขภาพกัน
อดอดใจเดี๋ยววันจันทร์ฉันตรวจอีกรอบแหละ
วันจันทร์ฉันจะต้องตรวจอีกรอบละ อ่าขอให้โชคดี พี่หนุ่ม ขอให้ปลอดภัย
เหมือนเดิมคนตามแคปอยู่นะวันจันทร์ไม่ต้องไม่ต้องโทรศัพท์มานะ
เพราะว่าวันจันทร์จะขอไปตรวจแล้วเดี๋ยววันอังคารเนี่ยเธอถึงจะรู้ว่าฉันติดไม่ติดนะหนุ่มนะ
ครับผม ครับผม ใส่ไข่ค่ะ สวัสดีครับ นะฮะเสาร์อาทิตย์ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ
ก็ออกไม่จำเป็นต้องออกไปไหนก็ไม่ต้องออก นะฮะหรือจำเป็นต้องออกจริงๆหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะครับ อืม
มีระยะห่างนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วย นะครับ ถูก อย่างแบบแบบพวกกองละครบางทีตอนนี้ก็ควรจะงดก่อนเนาะ
เพราะว่าบางทีมันมีการรวมกลุ่มกันมากบางทีก็ไม่ควรละตอนนี้หยุดก่อน
ผมช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมนะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันจันทร์นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ